ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีตุลความรักคนโสดจะพบรักพึงใจ
คนที่ทำงานร่วมกันหรือคนที่มีธุรกิจติดต่อเกี่ยวข้องด้วย
คนมีคู่ครองคู่รักอยู่แล้วควรระวังอย่าให้เกิดรักนอกทางขึ้น
จะส่งผลไม่ดีกับความสัมพันธ์ในครอบครัว
สุขภาพระบบการทำงานในร่างกายจะทำงานติดขัด
ระวังอาการโรคไทรอยด์ผิดปกติต่อมทอนซินอักเสบ
การเงินรายจ่ายยังคงมีมาบ่อยแทบไม่ขาดสาย
โดยมากเป็นรายจ่ายประจำแต่จะน้อยลงกว่าเดือนที่ผ่านมา
จะมีเหตุให้ถูกหลอกลวงในรูปแบบต่าง
จำไว้ว่าไม่โลภก็ไม่เสียทรัพย์
การงานยังต้องทำงานเป็นทีมอาศัยความสัมพันธ์ใกล้ชิดเป็นเครื่องสารต่อ
ให้ธุรกิจการงานเดินหน้าไม่สะดุด
งานประเภทงานศิลปะเครื่องสำอางและงานให้ความบันเทิงเริงรมทั้งหลาย

ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์